หนึ่งเหตุการณ์ด้านหลังของเราสองคนครับนี่เป็นเหตุการณ์อุกอาจมากครับ
เหตุการณ์นี้คนร้ายก่อเหตุเนี่ยนะฮะยิงอาสารักษาดินแดน
จะบรรจุสอบผ่านได้ไม่นานเองเขาเตรียมจะพาครอบครัวไปแก้บน
ค่ะ อืม ตั้งใจขับรถเพื่อเติมน้ำมัน เดี๋ยวจะไปแก้บนวัดจุฬามณี
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาครับปิดไฟหน้าคนซ้อนท้ายลงมา
รัวยิงอาสารักษาดินแดนคนข้างหลังผมเนี่ย
ตายต่อหน้าเมียต่อหน้าลูกเพียงแค่เก้าขวบนะฮะ
ดูวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คนตกใจนะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเนี่ยคือไม่ได้เห็นภาพนาทีตอนยิงจัง

เห็นไหมผู้หญิงคนนี้จอดรถเสร็จปั๊บ

วงจรปิดร้านค้าใกล้กับจุดเกิดเหตุครับ
จับภาพวินาทีเป็นเสียงปืนรัวยิงห้านัด
แล้วดังต่ออีกสามนัดรวมเป็นแปด
เหตุรุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายของชำ
ในพื้นที่ หมู่ที่สามบ้านท่าโป่งในตัวเมืองกาญครับ
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะ
ถ้าดูจากวงจรปิดเวลาที่ขึ้นเนี่ยประมาณอีกสามนาทีหนึ่งทุ่ม
ที่เกิดเหตุตำรวจไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอกครับ
แล้วก็มีรองเท้าสีดำและมีกองเลือดขนาดใหญ่
คนที่โดนยิงคือนายนพเดชอายุสามสิบสี่ปี
นายนพเดชเป็นอาสารักษาดินแดนหรืออสจังหวัดกาญจนบุรีครับ
คนนี้ฮะเขาเพิ่งจะสอบได้
เพิ่งจะมีภาพที่เขาไปช่วยเหลือ
ชาวบ้านมา ที่ศาลากลางช่วยเข็นรถให้กับคุณยาย ค่ะ
บริการประชาชน ทำอยู่ได้ไม่กี่วัน
ก็เตรียมว่าเออเดี๋ยวจะไปแก้บนที่สอบได้สอบผ่านไง ค่ะ

ชาวบ้านเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายพาเมียและลูก
ลูกเนี่ยเป็นลูกชายอายุเก้าขวบขับรถมา
ขับรถกระบะมาเพื่อมาซื้อน้ำมันห้าลิตรจากปั๊ม
เป็นปั๊มน้ำมันหลอดตามต่างจังหวัดนึกออกไหม
เขาก็เข้าไปที่ร้านขายของชำที่จะมีน้ำมันหลอดตั้งขายด้วย
ก็บอกว่าเจ๊ขอซื้อน้ำมันหน่อย
เติมน้ำมันดีเซลเดี๋ยวจะขับรถไปแก้บน

เขาก็ซื้อมาน้ำมันใส่แกลลอนมา
เอาตัวกรอกเติมน้ำมันมาเสร็จปั๊บ
จู่คนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปิดไฟหน้าครับ

จอดท้ายกระบะของผู้ตาย
และผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายลงจากรถ
แล้วรัวยิงไม่ยั้งแปดนัดฮะ
จนนายนพเดชเนี่ยคนที่โดนยิงเนี่ยล้มฟุบอยู่ข้างรถ
ต่อหน้าเมียต่อหน้าลูกเก้าขวบ
แล้วคนก่อเหตุกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทันทีครับ

บอกว่าผู้ตายเขามาซื้อน้ำมัน
จังหวะนั้นเนี่ยพอเขาได้น้ำมันได้แกลลอนแล้ว
ก็หันหลังไปทำธุระในร้านต่อ

แต่ได้ยินเสียงเหมือนปืนดังต่อกันเลยต่อเนื่อง
ส่วนลูกกับเมียของผู้ตายเขานั่งรออยู่ในรถกระบะ
พอเห็นจังหวะที่นายนพเดชโดนยิงแล้วล้มลง
ทุกคนก็ตกใจช็อกร้องไห้

ข้อมูลของผู้ตายตรวจสอบแล้วพบว่านายนพเดชเขาเพิ่งจะพ้นโทษมา

และต่อมาสอบบรรจุได้ตำแหน่งอาสารักษาดินแดน
กาญจนบุรีได้ไม่กี่วันก่อนเอง
จะทำงานได้ประมาณแค่สักไม่เกินสัปดาห์นะ

ผู้ชมใช่ครับเพิ่งจะไปทำหน้าที่ช่วยเหลือบริการประชาชนมาเองหมาดเลย
แล้วเขาเตรียมจะไปแก้บนอีกครั้งที่วัดจุลามณีที่สมุทรสงคราม
นี่บรรยากาศที่ทำงานของเขาก่อนหน้านี้นะฮะ
แต่ก็มาเกิดเหตุร้ายขึ้นซะก่อน
ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าปมเหตุอาจจะเกิดจากความแค้นส่วนตัวหรือเปล่า

เพราะอย่างที่บอกว่านายนพเดช
เคยมีคดีทำร้ายร่างกายและเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
อาจจะมีใครคิดแค้นอยากจะตามมาล้างแค้นหรือไม่อย่างไร
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ขอให้จับคนร้ายให้ได้และปมเหตุที่แท้จริงคืออะไร
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ